ซึ่งก็จะมีการสกรีนเสื้อเป็นภาษาไทยด้วยครับ
โดยชิวิสุเอสพาวต้นสกัดของมุ้ยธีรสินกองหน้าทีมชาติไทย
ก็ออกแคมเปญเอาใจคนไทยโดยทีมจะใช้เสื้อทีมนะครับที่มีการสกรีนชื่อภาษาไทยโดย
ในการพบกับโยโกมาเอฟมารินอสของธีรทรบุญมาทัน สิบเจ็ด สิงหาคม ก็จะใช้เสื้อภาษาไทยเช่นกันจัดวางด้านใต้หมายเลขครับ
เดียวกันชิมิสุนั้นก็ยังมีหนึ่งกิจกรรมในการเชียร์ธีรศิลป์แดงดาโดยสามารถส่งเสียงเชียร์ผ่านจอทีวีระหว่างเกมได้
เพื่อสร้างอัตรรสและให้กำลังใจกับทีมคู่แข่งครับ
ส่วนกวินธรรมสัจจานันท์ประตูจากสโมสรซัปโปโรเปิดใจหลังจากลงเล่นประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อย
เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมในเกมเฉือนชนะซานเฟชเช่ฮิโรชิมาสองต่อหนึ่ง
ซึ่งสถิติอย่างให้เป็นทางการในเกมดังกล่าวเจ้าตัวเซฟไปสองครั้ง
ล่าสุดครับตองก็บอกว่าดีใจที่ได้ลงสนามและหวังว่าจะได้เล่นแบบต่อเนื่องในอนาคต
ซึ่งเกมการแข่งขันตอนนี้นะครับก็ต่างจากการซ้อมหรือว่าการอุ่นเครื่องอย่างมาก
ช่วงแรกต้องใช้เวลาพอสมควรแต่เล่นไปสักพักก็เริ่มจับจังหวะได้
กวินก็ยังบอกด้วยนะครับว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มาตลอด
แล้วก็บอกว่าการต่อสู้เป็นสิ่งที่เขานั้นเลือก
รอบสิบหกคนสุดท้ายแข่งระบบสิบสามในยี่สิบห้าเฟรมนะครับ
จบเซสชั่นสองหมูปากน้ำครับนพพลแสงคำ
โดยคืนนี้สองทุ่มครึ่งจะกลับมาเล่นกันต่อในเซชั่นที่สามอีกเก้าเฟรมนะครับ
ถึงสิบสามเฟรมก่อนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะครับ